พอสอจะเปลี่ยน
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอ

เลขพอสอเปลี่ยน
ปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไร
แต่หัวใจ
ฉันไม่เปลี่ยนตาม
ก็ยังรักษามาตรฐานการร้องเอาไว้ได้เหมือนเดิม

ร้องชัด มาก นะครับ

ความตื่นเต้นลดลงหรือเพิ่มมากขึ้น

ขับดันเป็นพลังขับดันให้เรามีแรงสู้ต่อไปนะครับ

เห็นลูกหลานเขาเคยสงสัยไหมฮะ
เขาเคยถามไหมครับว่า ผู้ชายไปไหนหมด

เพราะว่าเขาจะต้องเห็นบ้านอื่นว่ามีผู้ชายมีพ่อมี
เขาเคยเขาเคยถามไหมฮะ

แต่สามีตั้งแต่แยกทางกันอยู่ตั้งแต่ลูกสาวยังอยู่ในท้องอยู่เลย

ขึ้นน่ะพี่โอทั้งที่เราท้องอยู่ทำไมสามีเราถึง
เขาเป็นคนเจ้าชู้พี่เป็นคนจนไง
ทางนู้นเขารับไม่ได้ประมาณนั้น

การที่เราไปคลอดลูกโดยที่ไม่มีสามีเนี่ยมันวางเวงขนาดไหน

เหมือนแบบคนอื่นก็มีพ่ออะไรไปอย่างนี้เหมือนเขาคลอดลูกนะไม่มี
หมอก็จะต้องถามอะ พอ
มีคนจะมาซื้อด้วยนะไอ้อิ๋วตอนเล็กว่าขายได้ไหม
ให้จนยังไงให้ไม่มีจะกินก็ไม่สามารถขายลูกกินได้
จะสู้จะเลี้ยงเขามีกินด้วยกันอดก็อดด้วยกันอะไรอย่างนี้
กว่าพี่โอจะผ่านเรื่องตั้งแต่อุ้มท้องตั้งแต่ไปคลอดด้วยความวางเวงเนี่ย
ชีวิตก็คงสาหัสอยู่มากเลยทีเดียว มากที่สุดนะจ๊ะ
แล้วพอมาถึงลูกเราก็เป็นแบบนี้อีก
ไม่รู้ ชีวิตมันอะไรมากมายอะไรอย่างนี้
อืมอิ๋วนี่ สามีเลิกกันไปตั้งแต่ลูกคนเล็ก ได้ได้กี่ได้นานไหมฮะ

เมาค่ะเมาแล้วตบตีค่ะ

แม้ตั้งท้องก็ตบเตะกระทืบค่ะ
แล้วทำยังไงเวลาดูลูกโดนสามีทุบพี่โอทำไง
ก็ถ้าเป็นอย่างงี้ก็เลิกกันดีกว่า อืม
แล้วตอนที่สามีไปอะค่ะอิ๋ว
ตอนนั้นคิดว่าไปหรือว่าอยู่ด้วยกันดีกว่ากัน
ว่าไปดีกว่าค่ะ หนูตัดสินใจแล้วค่ะ ขอเลิกเลย เอานะครับ

จะเยียวยาขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่ง
ดับหนึ่งอีกเท่าตัวทีเดียว ส่งกำลังใจให้แม่นะอิ๋วนะ
คุณยาย ส่งกำลังใจนะคะ
โอปอ สู้นะลูกนะ
สู้ สู้ ยายสู้ สู้สู้

นะครับ คุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทคุณโอ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นี่คือเงินก้อนใหญ่สุดเลยนะคะของครอบครัวนี้นะคะ

นี่คือน้ำตาแห่งความสุข

เป็นเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง

ตอนนี้ก็ต้องไปถามเด็กล่ะที่บ้าน

คุณยายโอมีตังค์แล้ว กินอะไรดีครับ

ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงหรอกเนาะยืดเดี๋ยวครั้ง

วันนี้เราก็ได้เห็นความสามารถของคุณโอไปแล้วนะครับ

เรียกว่ากึ่งอาชีพได้เลยนะครับออกงานได้นะครับ
ต้องการหนึ่งแสนบาทตอนนี้ได้ไปแล้วสองเพลงสองหมื่นบาท
เหลืออีกสี่เพลง เราให้เธอพักก่อนดีกว่านะครับ
เพราะว่า จะได้มีเวลากลับไปฝึกฝนตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ยังไม่ได้ใช้เลย พี่โออยากให้พี่โอกลับไปซ้อมให้มาก
กลับไปฟังให้มากเพลง ที่คิดว่า มันจะออกมันจะมา
ฟังมาให้เยอะจดให้เยอะทวนให้เยอะ
ถ้าพี่อยากพลิกฟื้นชีวิตของพี่รายการเราช่วยพี่ได้
แต่อันดับแรกพี่ต้องช่วยตัวเองด้วย แล้วฝ่าฟันไปด้วยกันในครั้งหน้านะคะ ครับ
คุณผู้ชมกลับมาให้กำลังใจพี่โอได้ในครั้งหน้าค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ผมปานุ่มและสาวเป๊กกี้นะครับแล้วก็คุณโอขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนนั้นพ่อป่วยเป็นมะเร็งนะจ๊ะ ต้องเอาโฉนดไปจำนองเขา ค่ะ
หมื่นจ้ะหกหมื่นเพื่อมารักษาคุณพ่อคุณโอ
รักษาคุณพ่อหายไหม ไม่หาย ไม่หาย
เงินหกหมื่นบาทนี่หมดไปกับการรักษา ใช่จ้ะ
วันที่เข้ามายึด หัวใจสลายเลยซะ
สงสารแม่ เหมือนแกเคยอยู่มาตั้งแต่เกิด แต่วันหนึ่งไม่มีบ้านอยู่อะ
เก็บอะไรมาได้บ้างในที่ที่ก่อนที่เขาจะยึด
มีแต่เสื้อผ้าเป็นบ้านก็ทุบเป็นปูนทุบหมดเลยจ้ะ
บอกแม่ ถ้าหนูยังอยู่หนูจะพาแม่ไปข้างหน้าไปสู้เพื่ออยู่อยู่ให้ได้ทั้งครอบครัว

จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม